ภัยกันหน่อยนะคะถ้าใครมาชวนลงทุนเรื่องออมเงินผลตอบแทนดีเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้ค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานี
โอ้โหเขาบอกเสียหายกันไปเนี่ยหกร้อยล้านนะคะ
ผู้เสียหายสี่ร้อยกว่าคนได้
เป็นการชวนร่วมแบบเหมือนเปิดบ้านออมเงิน
เขาบอกว่าชื่อออมเงินบ้านฟองน้ำนะคะ
ผู้เสียหายตอนแรกเนี่ยเขาก็หลงเชื่อก็เอาเงินมาออมออม
แล้วก็ได้ผลตอบแทนทำแบบนี้มาประมาณสองปีกว่า
แต่ล่าสุดตอนนี้มีการเชิดเงินหนีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้เสียหายก็ต้องทยอยมาแจ้งความกับตำรวจสภเมืองอุบลราชธานีค่ะ
ให้ดำเนินคดีกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีเขาบอกเป็นไฮโซชาวอุบลราชธานี
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาหลอกให้ชาวบ้านร่วมลงทุนในรูปแบบของการออมเงิน
ได้ผลตอบแทนสูงเขาบอกเนี่ยนะออมแค่ครึ่งเดือนเนี่ย
ได้เงินคืนร้อยละห้าเลยแล้วทำแบบนี้มานานกว่าสองปีแล้วอะค่ะ
เหยื่อหลงเชื่อสี่ร้อยกว่ารายได้สุดท้ายหกร้อยล้านบาทหายวับไปกับตา
หนึ่งในผู้เสียหายนะคะเธอเล่าบอกว่าที่ตัดสินใจร่วมลงทุนเนี่ย
เพราะเห็นว่าคนก่อเหตุคนนี้เนี่ยโปรไฟล์ดีมีทั้งอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
มีการซื้อขายรถยนต์หรูมือสองดูแล้วมันก็น่าเชื่อถือว่าเขาน่าจะมีเงิน
ก็เลยหลงเชื่อครั้งแรกเนี่ยโอนเงินให้ไปต้นปีเนี่ยค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโอนไปสามหมื่น
ครบกำหนดเขาได้เงินคืนจริงแต่ล่าสุดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดนชวนร่วมลงทุนอีกแต่คราวนี้มีแรงจูงใจใหม่ให้กำไรพิเศษเลยนะ
ตอนแรกครึ่งเดือนได้ร้อยละห้าใช่ไหมคะเอาไปเลยร้อยละ
โอ้โหเธอเลยโอนไปหมดเลยเท่าที่มี ห้าหมื่นห้าพัน บาท สุดท้ายอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบเงินไม่ได้
จ้อยไปหมดเลยนะคะรายอื่นอื่นก็โดนหลอกแบบนี้เหมือนกัน
จนต้องมีการตั้งกลุ่มไลน์คุยกันบางรายเนี่ยเสียหายที่ สองหมื่น
แต่บางรายพุ่งไปถึงสามสิบล้านก็มีค่ะ
เข้าใจคนที่เขามาคอมเมนต์หรือมาโพสต์ต่อว่าพวกเรานะคะว่าโลภหรือเปล่าแล้วนี่
ก็ยอมรับค่ะว่าโลภโลภโลภจริงค่ะแต่ว่าเหมือนเรามอง
หนูให้ความเชื่อใจเขามากกว่าค่ะพี่หนูถึงกล้าที่จะเอาเงินตรงนี้
เงินเก็บตรงนี้ไปลงทุนกับเขาหนูให้ให้ใช้คำว่าความเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจมากกว่าค่ะ
ก็เลยที่จะไปลงทุนกับเขาตรงนี้
คือตำรวจบอกเลยนะคะว่าเอาแค่เคสออมเงินกับไฮโซสาวคนนี้
ผู้เสียหายในสามสิบรายมาแจ้งความที่สพเมืองอุบลราชธานี
แต่อีกร้อยกว่ารายค่ะแจ้งความในท้องที่อื่นทั่วประเทศนะคะ
ยังไม่พอมีผู้เสียหายแจ้งความเพิ่มอีกยี่สิบคน
เพราะตกเป็นเหยื่อออมเงินกับญาติของไฮโซสาวคนนี้แหละ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนว่าญาติรับทำเองหรือมีการส่งต่อมาให้กับไฮโซสาวคนนี้

เบื้องต้นมีรายงานว่าไฮโซสาวคนนี้เขามีบ้านอยู่ในตัวเมืองอุบลราชธานีสามหลัง

เรื่องต้นเขาบอกว่าเก็บของหนีเข้ากรุงเทพมาแล้ว
ตำรวจบอกว่าจะต้องมีการออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ